คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่โดนกระแสของโควิด สิบเก้า
เล่นงานเข้าเหมือนกันอ๋อมอักขพันธ์ค่ะ
ปกติเนี่ยหนุ่มอ๋อมเขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
ชอบเข้าค่ายมวยชอบฟิตเน็ตมาก
แต่พอเจอกับกระแสโควิดสิบเก้าแบบนี้
ทำให้เจ้าตัวต้องงดออกกำลังกายทุกประเภทเลย
คือไปยิมก็ไม่ได้ไปค่ายมวยก็ไม่ได้นะคะ
ส่วนที่มีข่าวว่าตัวประกอบติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ละครที่ตัวเองเล่น
ที่สำคัญหนุ่มอ๋อมเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับพี่อ้ำพัชราภา
ตอนที่ไปถ่ายแบบให้กับช่างภาพคนดังพี่ใหญ่อมาตย์โอ้โห
แล้วก็แฟนคลับเขาก็เอารูปเนี่ยคุณผู้ชม
เอามาเปรียบเทียบสิบปีผ่านไปหน้าพี่อ้ำไม่เปลี่ยน

แต่ ว่าพอ เพิ่งมาลงด้วยแล้วก็พอเห็นข่าวก็เลยแบบก็ก็หยุดไป แต่เพิ่งมาลง
มันก็เสี่ยงได้หมดนะครับนักแสดงร่วมเยอะๆอย่างเงี้ยเข้าฉากงานแต่งงาน

ก็ไปถ่ายแบบแบบงานหนึ่งของพี่ใหญ่มา

ซึ่งไม่ได้เจอกันมาในรอบแบบโอ้โหนานมากแล้วครับนานมาก
แล้วมันมีแฟนคลับเอารูปที่ถ่ายคู่
สมัยสิบปีที่แล้วกับทุกปัจจุบันมาเทียบกัน
โอ้โหเราก็ดูไปเยอะเหมือนกันเนอะ
ไม่ไปเลยได้เหมือนเดิมเลยเราดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่มันได้แค่นี้
จริงๆอะไม่รู้พี่อ้ำเขามีวิธีการยังไงเนาะดูแบบสวยดูเด็ก
ตลอดเวลาเลยครับ ดิฉันก็อยากจะถามพี่อ้ำเหมือนกันค่ะว่าพี่อ้ำดูแลตัวเองยังไงเพราะเห็นปก
ติเวลาพี่อ้ำอัพอะไรลงในอินสตาแกรมก็จะเป็นอาหารหมดเลย คือถ้ากินแบบพี่อ้ำนี่โอ้โหน้ำหนักคุณขึ้นเป็นสิบกิโลแล้วนะ เขาก็น่าจะกินแล้วก็ออกกำลังกาย
ด้วยเป็นเคล็ดลับเออหรือว่าถ่ายรูปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพลอย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ของเราไม่แค่ถ่ายรูปของเรากิน เรากินจริง